หลังจากที่ผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษ
ซึ่งเคยไปสำรวจถ้ำแห่งนี้เดินทางมาถึง
บอกว่าลองสำรวจด้านขวาหน่อยไหม
ก็คือทางฝั่งของผาหมีนะคะ
ก็มีการสำรวจโดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
นำทีมค้นหาภาคพื้นดินลงสำรวจทางด้านขวา
ซึ่งก็คือด้านเหนือของปากทางเข้าบ้างนะคะ
เพื่อหาปล่องทางเข้าไปยังถ้ำ
คำแนะนำของผู้ที่เคยมาสำรวจถ้ำ
ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการสำรวจจากทางอังกฤษนะคะ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารอง
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทาง

ก็คือถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายหกปีที่แล้ว

ขอข้อมูลสภาพภายในถ้ำก่อนเดินทางขึ้นไปสำรวจนะคะ
ซึ่งนายเวอร์นอนให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่สามารถคาดเดาจุดที่สิบสามคนอยู่ในถ้ำ
คือยังไม่รู้จริงว่าสรุปแล้วเข้าไปข้างในเขาเลี้ยวซ้ายหรือว่าเลี้ยวขวา
ถ้าเลี้ยวซ้ายเป็นเส้นทางซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างใหญ่
แล้วก็สามารถเดินทางได้ตามปกติเป็นเส้นทางหลักของถ้ำ
แต่ถ้าเลี้ยวขวาอันนี้ก็ต้องเดินทาง
แล้วก็มันเป็นทางที่ค่อนข้างแคบหน่อยค่อนข้างลึกลับซับซ้อนนะคะ
คุณเวอร์นอนก็เลยแนะนำว่าลองไปค้นหาปล่อง
ซึ่งมันอาจจะเชื่อมโยงจากทางด้านขวาดูบ้างไหมนะคะ
เขาบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนี้สิบสามคนเข้าไปลึกแค่ไหน
ลึกเข้าไปสองกิโลเมตรยังมีทางแยกในถ้ำด้วย
ซึ่งทั้งหมดอาจจะไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้
ขณะนี้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าพวกเขาอาจจะไปด้านซ้ายนะคะ
เพราะว่าเส้นทางด้านซ้ายดูจากภาพนะคะ
พอเขาทำไปด้านซ้ายก็คือดอยตุงด้านขวาคือผาหมีนะคะ
ด้านซ้ายจะเป็นเส้นทางหลักในถ้ำ
แต่ก็มีโอกาสที่ สิบสาม คนจะเลี้ยวขวาไปทางด้านขวาได้เหมือนกัน และหากเป็นเส้นทางด้านขวา อันนี้ต้องคลานนะคะ คลานผ่านเส้น
โดยรวมแล้วเป็นระยะทางทั้งหมด หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
จากทางแยกไปจนถึงโพรงใหญ่ค่ะ
จากนั้นพลตำรวจเอกวิรัชัยก็ได้อธิบายการวางแผน
ไปยังผาหมีนะคะเพื่อสำรวจปล่องเชื่อม

โดยใช้กำลังตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบ
เจ้าหน้าที่ค่ายนเรสวนเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
และสุนัขตำรวจร่วมในการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวค่ะ

โถงนั้นขนาดความกว้างความสูง หกสิบ เมตร
ความกว้าง ยี่สิบ เมตรครับ

เราจะไปที่ห้องโถงก่อนเลยนะครับ
ที่ความสูงจากพื้น หกสิบ เมตร
ความกว้าง ยี่สิบ เมตร เป็นรัศมีโดยรอบ
แล้วเราก็เลื่อนมาทางด้านทิศตะวันด้านใต้นะครับ
อีก ห้าร้อย เมตร ซึ่งมีความกว้าง ห้า เมตรถึง สิบห้า เมตร

และเราถ้ามีคนอยู่ภายในเราเชื่อมั่นว่าเขาน่าจะอยู่ในส่วนนี้ครับ
วิเคราะห์แล้วเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลเมตรบวกลบนะครับ
ประมาณห้าต้องเดินเท้าอย่างเดียวครับ
คือในการเข้าเนี่ยนะครับเราจะเข้าอย่างมียุทธศาสตร์
แล้วก็มีเครื่องมือช่วย แล้วก็มีหลักการหลักวิชาการวิเคราะห์

กว้าง ยี่สิบ เมตรเนี่ยอยู่ตรงไหนเราจะหาปล่องตรงนั้น
เพราะธรรมชาติของโถงของถ้ำเนี่ย

หรือจะมีส่วนที่น้ำซึมลงมาจนกระทั่งเป็นโพรง
หรือว่าเป็นเป็นช่องที่เราจะหาทางตรงนี้ให้ได้

ประการที่สองถ้าตรงนี้ไม่เจอกำลังส่วนหนึ่ง
ก็จะแบ่งไปส่วนด้าน ทิศใต้ของโถง

ซึ่งมีความสูงจากพื้นของของปล่องถ้ำเนี่ยนะครับ
เมตร ถึง สามสิบ เมตร

ที่น่าจะเจอช่องหรือปล่องอากาศครับ

ไปทางขวาของถ้ำตั้งแต่กิโลเมตร
เมตรจนถึง๑๒๐๐เมตร
เป้าหมายเป็นห้องโถงประมาณหกสิบเมตร
ซึ่งตามหลักหากเป็นห้องโถง
ก็จะมีปล่องเสมอนะคะ
ถ้าสมมุติเจอแล้วว่ามันมีปล่อง
ทีนี้ก็ต้องไปสำรวจดูว่าปล่องที่เจอ

แล้วการที่นำสุนัขตำรวจขึ้นไปด้วย
ก็เพื่อลองว่าลมที่มันออกจากห้องโถง

เขาได้กลิ่นมนุษย์จากปล่องนี้หรือเปล่า

อันนี้ก็คือการเดินเท้านะคะไปหาปล่องทางด้านทิศเหนือ
ซึ่งติดกับผาหมีก็คือการที่เข้าไปปากถ้ำและเลี้ยวขวา
ตอนนี้สรุปแล้วหาทั้งสองทางนะคะ

ว่ามันลงไปข้างด้านด้านใต้ด้านล่าง
เจอโถงหรือเปล่าด้านขวาตอนนี้เป็นการปฏิบัติงานวันแรกค่ะ ค่ะถือว่ากระจายกำลังหาทุกพื้นที่ทุกวิถี